ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย
ขออภิปรายกระทรวง ดี เอส ตามมาตรา สิบหก นะครับ ท่านประธานครับ
จริงๆแล้วใน วาระแรกเนี่ยผมก็ได้อภิปรายไว้แล้วแล้วก็
หลายๆ ไอเทมที่ผมได้มีการพูดไว้ในวาระแรกเนี่ย ผมก็ไม่
เข้าใจว่าก็ยังผ่านมาเรื่อยๆทั้งๆที่ก็มีการชี้ให้เห็นระดับ
หนึ่งแล้วว่ามันมีความไม่เหมาะสมต่างๆมากมายเดี๋ยวผมจะไล่เ
เร็วนะครับเริ่มที่ สำนักงานปลัดครับผมยังคงมีความสงสัย
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ทราบว่าคืออะไรพอไปค้นดูก็ทราบว่าโอเค
เป็น call center ที่ให้ข้อมูลกับประชาชน แต่สิ่งที่มันติดใจคือการได้งบ
ประมาณปีละหนึ่งร้อยล้านเนี่ย มันควรจะมีผลสำฤทธิ์หรือว่า
ตัวชี้วัดที่ดีกว่านี้ครับซึ่งผมไม่สามารถหาได้ว่าทำไม
มีประชาชนที่ใช้บริการมากน้อยขนาดไหนหรือว่าเกิดประโยชน์กับพ่อแม่
พี่น้องมากน้อยขนาดไหน เพราะฉะนั้นในเงินร้อยล้านเนี่ย
ผมเชื่อว่าเราควรจะพิจารณาให้เหมาะสมกว่านี้ผมเชื่อว่ายังสามารถตัดลงได้อีก
อย่างต่อมาครับที่ก็เคยมีการพูดไว้แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่า
ได้มีการผ่านตามากน้อยเพียงใดเพราะว่างบประมาณอาจจะดูไม่เยอะ
แต่เป็นงบประมาณที่ดูแล้วน่าสงสัยมากครับท่านประธาน
ก็คือโครงการพัฒนาเครือข่ายอาสาสมัครดิจิทัล
งบ แปด ปีครับ รวมทั้งโครงการ ยี่สิบเจ็ด ล้าน
ปีนี้สองล้านครับสองล้านแยกเป็นอะไรบ้างครับ
โดยเฉพาะปีนี้ที่แค่นั่งกินข้าวด้วยกันยังไม่ได้
เราจะอบรมสัมมนาอะไรกัน
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งล้านเป็นเบี้ยเลี้ยงค่าที่พักค่าเดินทาง
นี่คือโครงการที่เราต้องการอะไรเหรอครับ
ประชาชนจะได้อะไรจากโครงการเหล่านี้ฮะ
คือถ้าจะบอกว่าเพื่อที่จะช่วยประชาชนที่ไม่มีความรู้
เรื่องดิจิทัลหรือว่าการทำงาน
เพื่อที่จะให้ สามารถ apply ใช้ดิจิทัลในระบบรัฐได้เนี่ย ต้องบอกว่าโครงการที่เริ่มปี หกสาม เนี่ย ปี หกสี่ ผมขอยกตัวอย่างตอนที่ลงทะเบียนไทยชนะหมอชนะคนนู้นชนะคนนี้ชนะ

ผู้ที่ได้รับการอบรมเหล่านี้เนี่ยได้ช่วยอะไรไหมครับ
มีผลประกอบสักหน่อยไหมครับว่า
ผู้อาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการนี้สามารถช่วยประชาชนได้
อันนี้ผมอยากทราบจริงครับว่าถึงแม้เงินจะไม่เยอะครับ
ปีละสองล้านสามล้านแต่แต่มันก็เป็นเงินภาษีที่ควรเราเราควรจะเอาไปใช้ได้ดีกว่านี้ฮะท่าน

มีเพื่อนสมาชิกพูดไปแล้วเพราะฉะนั้นผมจะขอไม่พูดซ้ำแล้วกันนะครับ
ต่อไปก็คือ ขอข้ามกระทรวงเอ่อขอข้ามกรมอุตุนะฮะ
แล้วก็ ไปที่สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ครับ
ถึงแม้เงินจะปีนี้ร้อยกว่าล้านนะครับทำศูนย์เพิ่มทำศูนย์เพิ่มเรื่อยๆ
แม้แต่อินเตอร์เน็ตเนี่ยยังใช้ได้ไม่ทั่วทุกพื้นที่เลย
แต่ก็โอเคครับถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลถ้าจะว่าอย่างนั้น
แต่ที่มันน่าสงสัยครับก็ยังมีครับงบอบรมสัมมนาผมก็ไม่เข้าใจ
เห็นที่อื่นเขาก็ตัดกันนะฮะแต่ที่นี้ก็ยังมีงบอบรมสัมมนาอีกสิบเอ็ดล้านกว่า
ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าเราตั้งไว้เพื่ออะไร
โดยเฉพาะในสถานการณ์อย่างนี้ผมเชื่อว่ามันไม่จำเป็นครับท่านประธาน
อันนี้ผมจะไล่เป็นราย item แล้วก็ มาถึงอันนี้น่าสนใจครับ
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล อันนี้มีโครงการชื่อแปลก
ชื่อน่ารักน่ารักเยอะมากเลยครับท่านประธาน
เริ่มกันที่แผนงานรับสังคมผู้สูงวัย งบประมาณทั้งโครงการครับ สี่สิบเอ็ด ล้าน
โครงการแรกโครงการสร้างผู้สูงวัยและผู้ด้อยโอกาส
เป็นกำลังคนสู้ภัยไซเบอร์ครับท่านประธาน
อันนี้เราทำอะไรกันเหรอครับท่านประธานผมผมไม่เข้าใจจริงๆว่านี่คือโครงการอะไร
แล้วก็งบประมาณสิบสามล้านนะฮะ คือเราจะสร้างผู้ได้โอกาสและ
ผู้สูงวัยเป็นผู้สู้ภัยไซเบอร์ด้วยอะไร
ผมคิดว่าก็คงจะไม่พ้นการอบรมสัมมนา แล้วผลตอบรับมันคืออะไรฮะ
แล้วประเทศเราได้อะไรจากสิ่งนี้ อันนี้ผมต้องการคำตอบจริงๆครับท่านประธาน
แล้วก็โครงการโค้ดดิ้งเพื่อผู้สูงอายุ
ยังไงดีครับท่านประธานผมไม่รู้จะเริ่มอธิบายจากตรงไหนเลย

คือแค่เราอ่านเราก็ไม่เข้าใจแล้วว่า
แต่นี่ก็คือเงินสี่สิบล้านนะฮะ มันก็จำนวนไม่น้อยนะฮะถ้าเราจะไปทำอย่างอื่น
การส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีด้านท่องเที่ยวครับ
อันนี้มีภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ครับสามที่
ทุกที่เขียนเหมือนกันครับท่านประธาน
งบประมาณ สิบสองล้าน เก้าแสนห้าหมื่น ทั้งสามที่
แล้วก็ถูกปรับลดลง เก้าแสนห้าหมื่น ทั้งสามที่เช่นกัน
สิ่งที่ผมไม่เข้าใจคือ ทุกที่เขียนเหมือนกันว่าทำระบบเพื่อรองรับการท่องเที่ยว
ผมเข้าใจว่าทุกที่ทำระบบเดียวแล้วใช้กับทุกภาค
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมบ้านเราภาคเหนือก็ทำระบบ
ภาคกลางก็ทำระบบภาคใต้ก็ทำระบบของตัวเองเหรอฮะ
หรือว่ามันคือการตั้งศูนย์อะไรเฉยหรือมันคืองบก่อสร้าง
แต่ว่าในงบก็เขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นงบพัฒนาระบบ
อันนี้มันมันน่าสงสัยจริงๆครับท่านประธาน
ทั้งสามที่เลยครับงบเท่ากันเป๊ะไม่มีอะไรต่างกันเลย
ถ้าบอกว่าจะพัฒนาระบบเนี่ย เรากำลังพัฒนาระบบอะไรฮะ
การท่องเที่ยวภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง

ต่อไปโครงการ รัฐและเอกชนสร้างทักษะ
เรียนจบไม่ตกงาน ไม่เข้าใจฮะ ยี่สิบ
ล้านบาทอันนี้คือจะเตรียมจ้างเด็กที่จบมาเหรอฮะ
ผมจะได้ไปบอกน้องๆได้ว่าใครเรียนสาขาดิจิทัล
นะรับรองว่ารัฐบาลจะจ้างคุณแน่นอน ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยครับ
แต่บอกว่ามีงบยี่สิบล้าน ก็อยากทราบเหมือนกันฮะ
ว่าจ้างอะไรหรือว่าจะช่วยยังไงให้เด็กไม่ตกงาน
ตอนนี้มีแต่คนอยากฟังนะฮะถ้าจะช่วยให้เด็กไม่ตกงานได้จริงๆเนี่ย
โครงการดิจิทัลสตาร์ทอัพ ช่วยอุตสาหกรรม สามสิบเก้า ล้าน
อันนี้ก็ไม่มีรายละเอียดครับคือผมดีใจนะฮะ
ที่มีการพูดถึงดิจิตอลสตาร์ทอัพเนี่ย เห็นมีคำศัพท์เหล่านี้กับโครงการมากมายเพียงแต่ว่า
ไม่มีหลักอะไรเลยครับว่าท่านจะช่วยอะไร ท่านจะช่วยเป็นเงินทุนให้เขา
ท่านจะช่วยให้เขาเข้าถึงทรัพยากร หรือท่านจะช่วยให้เขาไปเจอกับแหล่งเงินทุน
หรือช่วยในการเปิดตลาดต่างประเทศ การเขียนมาลอยๆอย่างเงี้ยครับ
มันทำให้ผมสงสัยจริงๆว่าเราจะได้อะไรจากโครงการที่เขียนมาลอยๆแบบนี้
แล้วก็โครงการ coding เพื่อพัฒนาระบบ สเต็ม อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ
เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นิดนึงก็คือ ค่าอุปกรณ์ต่างๆครับที่ทางกระทรวงหรือว่า
จริงหลายหน่วยงานฮะขอเข้ามาไม่ว่าจะเป็นค่าคอมพิวเตอร์ค่า เครื่องมือต่างๆเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเกินราคาตลอดเวลา ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เราสามารถตัดได้ครับ ตัดได้โดยที่ไม่มีผลกระทบอะไรเลยกับโครงการที่จำเป็นต้องใช้
แล้วผมก็ยังชี้ให้เห็นว่ามีโครงการอีกมากมายที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลสัมฤทธิ์มันคืออะไร
แล้วเราก็จะเอาเงินไปลงกับอะไร เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเราสามารถตัดได้ครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์
ยังไงขอบคุณท่านประธานมากครับ ครับ ต่อไป